แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพาไปดูพาไปงานแต่งงานกันหน่อย

ไปงานแต่งงานงานนี้เนี่ยนะคุณเขามีการแห่ขันหม่งขันหมากกันด้วยนะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย

ไปดูค่ะ
ให้ดูบรรยากาศการแห่ขันหมากกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
ใครอยากเป็นนางฟ้าเทวดาก็ไปช่วยกันรำกันหน่อยก็แล้วกัน
ไปร่วมขบวนแห่ขันหมากในงานวิวาสุดหวานคืนสู่ธรรมชาติ
ที่ใช้ชื่อนี้เนี่ยนะคะจะพาไปที่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
งานนี้ที่บอกว่าหวานชื่นคืนสู่ธรรมชาติ
เพราะว่าเป็นงานวิวาของ ของ ของ

ตัวลังหรือกิ้งก่ายักษ์ค่ะ

คุณดูภาพพรีเวดดิ้งของเขาสิ

น่ารักมากนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
งานนี้ยกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยไม่ใช่หมู่บ้านตัวล้าง
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขายกมาทั้งหมู่บ้านเพื่อมาจัดงานวิวาให้กับเจ้าตัวล้างนี้
มีแห่ขันมากมาสู่ขอเจ้าสาว
นี่รดน้ำ รดน้ำสังคุณ
โอ้โหน่ารักจริง
เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเขามีขันหมากมาสู่ขอ
มีนายบุรีสำเร็จเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอเจ้าสาวนะ
แล้วก็ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอที่บริเวณหาดทรายริมแม่น้ำประแสด้วยนะคะ ครับ
นี่คือชมหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
คุณน่ารักมากเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเจ้าสาวเนี่ยชื่อว่าน้องชบา
น้องชะบาครองกระแสส่วนเจ้าบ่าวชื่อว่าพี่ทองเอกคลองทุเรียนนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ชูคอรับน้ำสังกันแบบนี้จะให้กิ้งก่ามาพนมมือมันก็ไม่ได้นะคุณนะ
เราก็ต้องรดน้ำสังผ่านกรงกันแบบนี้
จากนั้นนะคะก็จะนำเจ้ากิ้งก่าลงเรือทั้งหมดหกตัวสามคู่
ล่องเรือไปเพื่อปล่อยสู่ธรรมชาติแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน
นี่อารมณ์คล้ายปล่อยตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าสู่เรือนหอ
ใช่อันนี้คือส่งตัวเข้าหอแล้ว
ก็คือส่งสู่ธรรมชาติเพื่อให้ขยายพันธุ์ออกลูก
นั่นแหละค่ะคุณเขาจะได้ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ
แล้วก็จะให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาหาความรู้ด้วย
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของชุมชนด้วย
ตัวล้างเขาจะได้มีวิถีชีวิตการเป็นอยู่แบบธรรมชาติ
แล้วก็ขยายแพร่พันธุ์ออกไปเยอะนะ

เพราะทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กระแสบน
มีแนวคิดเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมชุมชนนั่นเองนะคะ
โดยมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้ว
และโอกาสนี้ก็เลยร่วมกับภาคีเครือข่าย
จัดให้มีกิจกรรมแต่งงานล้างหรือตะกอง
ซึ่งล้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่หาได้ยากในปัจจุบันแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์
และเป็นที่รู้จักในแบบแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
แล้วก็นำไปสู่การยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนด้วยนะคะ
ตัวล้างภาษาของเขาเนี่ยตัวล้างเนี่ยในภาษาที่ระยองนะ
เขาก็จะเรียกแบบนี้ก็คือเป็นการพูดถึงเจ้ากิ้งก่ายักษ์

กระป๋อมกระป๋อมอาจจะตัวน้อยหรือเปล่ากระป๋อมยักษ์ กระป๋อมยักษ์กระป๋อมใหญ่

แล้วแต่ค่ะจริงสัตว์เขาก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันตามพื้นถิ่น
แต่อันนี้คือเป็นวิธีการที่เขาจะอนุรักษ์เจ้าตัวหลังเนี่ย
ให้แบบว่ามันคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็แพร่พันธุ์ออกไป
ให้ระบบนิเวศมันอุดมสมบูรณ์ครับ